เพราะว่ามีการเปิดให้บริการเรือไฟฟ้าคลองพดุงกรุงเกษม

แต่ว่าไม่ตอบคำถามอะไรเกี่ยวกับการชุมนุมวันนี้

ในการเปิดให้บริการเรือไฟฟ้าคลองพดุงกรุงเกษม

นายกรัฐมนตรีก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดด้วย

พูดถึงเรื่องของเรือไฟฟ้านี้ก่อนละกัน

สามารถใช้บริการได้ฟรีเลยหกเดือนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นกรุงเทพมหานครเขาจะค่อยเก็บค่าบริการ
ไม่เกินสิบบาทตลอดสาย
พอทำพิธีเปิดอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
นายกก็ร่วมลงเรือไปตามคลองแสนแสบ

ตะโกนให้กำลังใจตลอดเลยนะคะ

นี่ค่ะก็มีประชาชนหลายคนที่รู้ว่านายกจะมาล่องเรือตรงผ่านทางเส้นทางนี้
ก็เลยมาเนี่ยรออยู่ข้างทางนะคะคอยแบบตะโกนให้กำลังใจแบบนี้
นายกให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าพอใจดีใจเลยแหละ
สิ่งที่คิดมาเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมแล้ว
แล้วก็ขอขอบคุณกรุงเทพมหานคร แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมผลักดันจนทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
และในอนาคตข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการผลักดันส่วนต่างตามมาด้วย
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าเอ่ยอะไรต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนกรุงเทพที่จะเดินทางในเรียกว่าการเดินทางคมนาคมสาธารณะอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น

วันนี้มีถามบ้างไหมเรื่องการเมืองเรื่อง ม็อบอะไรท่านนายกไม่ได้พูดเลยใช่ไหม
พูดเลยไม่ตอบเลยนักข่าวก็เลยถามว่าแม้นายกวันนี้อารมณ์ดีนะ
ที่อารมณ์ ที่อารมณ์ดีเนี่ยเพราะว่ามีประชาชนสองฝั่งคลองพดุงกรุงเกษมมาให้กำลังใจใช่ไหมล่ะ ตลอดเลยฮะยิ้มตลอด
ขอแซวนิดนึงนายกตอบกลับว่าไงรู้ไหม แล้วมันเสียหายตรงไหนอะที่ประชาชนมาให้กำลังใจอะ
ส่วนพอถามเรื่องการบวมปุ๊บก็ไม่เอาไม่พูดไม่ตอบไม่รู้ ไม่สน ตรงสองฝั่งคลองก็มีประชาชนให้กำลังใจ
สียหายตรงไหนไหมล่ะ เหรอ เหรอ เออเหรอ เดี๋ยวจะกลับไปอ่านไทยรัฐดูก่อนสิ พลเอกประยุทธ์ท่านเป็นแฟน

ก็จะชอบแซวคุณสิริวัลนักข่าวการเมืองของเราที่เวลาไปตามถามติดตามข่าวการเมืองถามนายกสัมภาษณ์นายกอะไรอย่างเงี้ย